กลับเข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้เนี่ยฮะ

เราก็จะมาไหว้พระกันที่นี่

จะไปทำศึกนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับนะฮะ

แต่ก็เป็นช่วงเวลา
ถ้าเบรกเมื่อไหร่ก็จะประจำอยู่แล้ว
ณตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่ เป็นคนที่ใกล้ชิดกับวัดอยู่แล้ว
ใช่ครับก็คือช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่า
ตอนนี้ในหลวงราชการที่เก้าทรงสวรรคต

โก้เนี่ยจะส่งลูกเสร็จที่จิรดา
จิรดา ครับ นะฮะก็หลังจากนั้นก็ขับรถมา ที่
สนามหลวง ก็ตอนนี้ก็ตั้งแต่พระองค์ท่านสวรรคตก็ ทำเป็นประจำ

วันนี้รู้สึกดีมากนะฮะ วันนี้อากาศดีด้วยนะพี่แท่
อากาศดีด้วยเดือนมีนาคมนะครับมีนักท่องเที่ยวมากมาย
เยอะมากเลย แล้ววัดอรุณเนี่ยฮะถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองเป็นหน้าตาเลยนะ
ทุกคนเนี่ยต้องมาท่องเที่ยวนะฮะถ้าชอบจะมาวัดนะครับวัดไทยเนี่ย
นี่เป็นหนึ่งในที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับของชาวต่างชาติเลย
ใช่จริงอยากไม่ใช่อยากให้แค่ชาวต่างชาตินะ คนไทยเองเนี่ย
บางคนยังไม่เคยมาที่ที่วัดอรุณครับนะเพราะว่าสถาปัตยกรรมที่นี่เนี่ย
จะสวยงามมากพี่แท่งรู้ไหมว่าวัดอรุณเนี่ย
นะฮะมีประวัติที่ยาวนานมาก ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
แล้วก็มาถึงรัชกาลที่สอง
ใช่แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือตั้งแต่สมัย
เด็จพระเจ้าตากศิลป์ที่จะมาเขาเรียกว่ามาตั้งกรุง
แล้วก็ใช้ชื่อจริงก็คือวัดแจ้งตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากด้วย

แล้วก็มาบูรณะตอนสมัยราชการที่สอง
นะครับนะฮะมีชื่ออย่างทางการหรือว่าในหลวงท่านตั้งให้รัชกาลที่สอง

รุณนะฮะความหมายก็คือการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่มีแต่เรื่องดีก็เลยกลายเป็นวัดอรุณ
ใช่เราก็เลยถือเอาเลิกนี้
อ่าวันนี้ พาโค้ชซิโก้นะฮะเป็นตัวแทนนักฟุตบอลทีมชาติไทยมาไหว้นะฮะขอพรกัน เป็นเลิกดี
ใช่แล้วก็มีน้องนักฟุตบอลนะก็คือเขาจะมีความเชื่ออยู่แล้ว
มีอย่างเช่นพวกเครื่องรางของขลังตัวโก้เองเนี่ยก็จะมี
หมายความว่าเวลาเราจะไปทำการรบเหมือนกับรบล่ะเตะฟุตบอลออกรบออกศึกก็คือ

ถ้าเคยเห็นไหมสมัยก่อนก็คือจะมีบางคนก่อนที่ลงสนามก็จะเอามือก้มไปแตะที่

ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเจ้าแม่ธรณี
แล้วก็บางคนก็จะมีเครื่องลาง
ของโก้เองจริงก็คือพระคุณของพ่อกับแม่ก่อน

พ่อกับแม่จะรู้แล้วว่าขอให้ชนะ

ที่นี่นะ
ก็ทำมาปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้เป็นโค้ดก็

แต่สิ่งที่ติดตัวก็คือตอนนี้ก็คือ

มีภาพหนึ่งที่ผมแบบเก็บไว้เลยนะ
เวลาที่จะพาทัพช้างศึกไทยเนี่ย

น่ากำลังกำลังน่าจะกำลังจะทำหน้าที่

เป็นโรงเรียนที่สำหรับสอนพระสงฆ์พอดี
พระอุปชาเนี่ยท่านท่านก็บอกว่าถ้ามาบวชเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะบวชมากน้อยขนาดไหน

เรียกว่าบวชเรียนจริง บวชเรียนจริง

ชาก็ให้ท่องคาถาชินบัญชร ครับ

ก่อนนอนทุกครั้งจะต้องสวดคาถาชินบัญชรก็เหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่า ได้มาจากครั้งนั้น
เรารู้เรื่องของธรรมะเนี่ยเราก็คือมันก็เรื่องเตือนสติถ้าเรามีความ
เพียรมีความมุ่งมนะหรือมีความขยันแต่เราไม่มีสติไม่มีปัญญาเนี่ย
มันก็ไม่ครบไม่สมบูรณ์

เรามีสติมีปัญญาด้วยนะ
เรามีความขยันเป็นทุนอยู่แล้ว ครับ
งานทุกอย่างก็สำเร็จล่วงไปได้
สิ่งนี้ก็จะนอกจากแค่เรื่องแท็กติก

จะต้องไม่ใช่แค่ลงไปแล้วทำหน้าที่ให้จบแค่นั้นเอง

เดี๋ยวเราไปกราบนามัศกาลในพระอุโบสถกันดีกว่า
ดีไหม ครับผมโอเคครับ

รู้แค่นั้นที่ลุยกันไอ้ที่ตีกันตีกันอะทะเลาะกัน

เป็นเพื่อนกันก่อนรักกันมากเลยแต่ไม่รู้ด้วยอะไรถึงแบบทะเลาะกัน
ยืมเงินแล้วไม่คืน หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ใช่
จนจะเรียกว่าตะลุมบอลกันจนแบบ ราบคาบไปหน้ากลอง ราบคาบไปหมด

นะครับ ครับ นะครับแล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นพระอุโบสถ จะมี พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ทุกคนที่มานี่ก็จะมากราบไหว้ขอพร

นะเดี๋ยวชวนพี่แท่งเข้าไปสักการะนะ

ส่วนใหญ่ก็ถ้ามาที่นี่ก็ต้องมากราบไหว้ขอพร
นะฮะในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับนะฮะที่วัดอรุณหรือวัดแจ้งนะครับ
เราเราจะมีความเชื่อว่า ถ้าเราได้ขอพรแล้ว ครับ

เราก็จะมีความสำเร็จในการที่จะเอา

แล้วในพระอุโบสถเนี่ยก็จะมี

เชียร์บอลไทยกับซิโก้แฟนรายการนะฮะ

เรากำลังจะออกศึกทัพช้างศึกไทย
ที่นี่ก็จะมีสารพระเจ้าตาก

แล้วก็ซิโก้เองก็เวลาเวลาจะออกรบ

จริงๆการเล่นฟุตบอลการแข่งขันฟุตบอลเนี่ย
เรื่องธรรมะเรื่องพวกนี้สำคัญเหมือนกัน

คือถ้าเราคุมจิตใจของตัวเองได้

เกิดความกลัว เกิดความตื่นเต้น ไม่สามารถที่จะดึงฟอร์มตัวเองออกมาได้ ถ้าเราควบคุมจิตได้เนี่ยเวลาเล่นก็จะสามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมา ได้ร้อย อ่า
คือช่วงแรกเนี่ยนะครับเป็นทุกคน

บางครั้งก็ขวัญกระเจิงบ้าง
คือคือหมายความว่าเขาไม่สามารถเล่นภายใต้ความกดดันได้
นอกเหนือจากที่เราจะถ่ายทอดเขาเองนะ
เราก็ต้อง ให้อาจารย์ นะครับมาถ่ายทอดในเรื่องของจิตวิทยา
เข้ามาที่แคมป์ ก็จะทำเรื่องการผ่อนคลาย
การสร้างจินตนาการจะมีหลาย ๆ ครั้งที่ให้เขาผ่อนคลายเวลาเขาเครียด
ทุกคนอยากได้ชัยชนะ ครับ นะพออยากได้ชัยชนะปุ๊บเนี่ยก็เกร็ง

หรือการจินตนาการหมายความว่าเราลองนึกถึงแมทที่ตัวเองเล่นดีที่สุดสิ
นำมาใช้ ฉะนั้นเราถึงว่าต้องต้องต้อง train ในเรื่องของของการผ่อนคลาย

ก็มีอย่างเช่นธนา ธนาแฟนบอลก็จะบอกว่าแก่แล้วจะไหวเหรอเรียกมาทำไม ธนา
เราก็มานั่งคุยกับเขาว่าศักยภาพของคุณเนี่ยมีอยู่แล้ว
แต่เราเอามาเนี่ยเราไม่ได้ใช้ เก้าสิบ นาที
ครับ เราเอามาใช้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที

ใช่ ยี่สิบ นาทีนี้สามารถที่จะเป็น หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ เปลี่ยนเกม ครับ เปลี่ยนเกม อืม
นี่ก็คือวิธีการพูดคุยแล้วก็เกี่ยวกับจิตวิทยาของเขา

อัศวินด้วย